พี่นวัดอิสระไกรศรีนั่นเองเข้ารับการรักษาโควิดตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคม
ผ่านมาจนวันนี้ก็สิบหกวันแล้วนะคะแล้วก็เราต้องส่งกำลังใจให้เลยนะ
เพราะพี่นวัดเนี่ยมีอาการเชื้อลงปอดนั่นเองคุณผู้ชม
สรุปอาการมาให้ดูสักนิดนึงแล้วละกันนะคะ
พี่นวัดเนี่ยเขาติดโควิดขั้นโคม่าติดเชื้อค่อนข้างแรง
แล้วก็เชื้อลงปอดค่ะอาการน่าเป็นห่วง
ทำให้ต้องนอนโรงพยาบาลนะสิบหกวันแล้ว
ท่ามกลางดราม่ามากมายค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้อาการเริ่มดีขึ้น
ขีดอันตรายแล้วนะคะโอ้โหดีใจด้วยจริง
แล้วก็ได้ไลฟ์อัปเดตด้วยตัวเองนะคะ

เผยสิ่งที่อยู่ในใจมาตลอดหลายวัน
ระหว่างที่ติดโควิดขั้นโคม่าค่ะ
ถ้าพูดถึงนะครับ
การเจ็บป่วยครั้งนี้ก็ถือเป็นขั้นโคม่าครับ
มันเป็นวิกฤตชีวิตที่แบบที่สุดแล้ว

ผมติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย
ที่มีส่วนผสมค่อนข้างแปลกนะครับ
แล้วก็เร็วมากไม่ได้เข้าใต้ปอด
เพราะฉะนั้นเคสผมจะนอนคว่ำไม่ได้
เข้าหัวปอดข้างบนลงมาอย่างเร็ว
เขาจะประเมินอย่างเป็นทางการวันจันทร์นี้ครับ

สายพันธุ์เดลต้าเข้ารุนแรงและที่สำคัญ
เข้าทางหัวปอดเลยจ้าแล้วก็ลามไปนะคะ

เจ้าตัวก็ได้ผ่านจุดที่เป็นที่สุดของชีวิตมาแล้วนะ
เห็นใจคนไทยทุกคนในภาวะแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ประกาศตั้งโครงการนวัดเพื่อคนไทย

แล้วก็ขอเลยอ้อนวอนนะคะ
เซเว่นช่วยบริจาคสักหนึ่งร้อยล้านบาทด้วยค่ะ
อันนี้พี่นวัดเขาก็ได้ไลฟ์นะคะ
ก็ได้บอกเอาไว้ละกันค่ะ
นวัดเพื่อคนไทยเดี๋ยวโครงการจะเป็นยังไง